คุณผู้ชมครับอยากจะกินอาหารซีฟู้ดน้ำจิ้มแซ่บเนี่ยนะฮะ
แต่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งไปเจอน้ำจิ้มแซ่บจริง
แต่ราคาก็สุดแซ่บสุดแสบเหมือนกัน
ปาดเหงื่อค่ะกัญเชียงปูหกร้อยห้าสิบบาท

บอกว่าไปกินอาหารซีฟู้ดที่ร้านอาหารทะเล
ชื่อดังในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน
แล้วสุดท้ายคิดราคามา
แล้วบอกว่าจานที่มาเสิร์ฟเป็นกัญเชียงปู

เมื่อสองทุ่มของวันที่สิบสี่ตุลาคม
ที่ผ่านมาได้นัดคุยงานกับเพื่อน
แล้วไปกินข้าวกันที่ร้านอาหารทะเลแห่งหนึ่ง

ที่ริมถนนเพชรเกษมเขตเทศบาลเมืองหัวหิน
ไปถึงก็สั่งมาสัก สามถึงสี่ รายการ
มีทะเลลวกมีกัญเชียงปูม้า

หอยนังรมทรงเครื่องแล้วก็หมูสะเต๊ะ
แต่ไอ้เมนูที่มีปัญหาคือเมนูกัญเชียงปูม้านี่แหละครับ

ผู้หญิงคนนี้ก็บอกเอ๊ะหรือว่าเสิร์ฟผิด

ลักษณะเป็นเหมือนเนื้อปูกล้ามก้อยคุณ
เขาบอกว่าเป็นปูตัวเล็กผ่าซีกมีหกชิ้น

บินเขียนว่าเป็นกัญเชียงปูนึ่งหกร้อยห้าสิบบาท
และทางร้านยังบอกว่าไม่ได้ส่งผิด
นี่แหละคือกัญเชียงปูนึ่งแปดชิ้นหกร้อยห้าสิบบาท

ตอนนั้นมันเป็นเนื้อปูกล้ามก้อยผ่าซีกมา
น่าจะ สองถึงสามร้อย บาทเท่านั้นเอง

คุณผู้ชมเรียกว่าเป็นปูนึ่ง

เพราะกัญเชียงปูเราอยากได้เนื้อก้อนโต

หรือว่าที่หัวหินเขาเรียกแบบนี้ว่ากัญเชียงปู

เพราะว่าพอเรื่องนี้ถูกโพสต์ในโลกโซเชียล
มันก็กระเทือนถึงร้านอาหารทะเลที่หัวหินใช่ไหมฮะ

รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคลีขันคือ
รองพิรมนินทยานำคณะเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ร้านนี้เลย
ก็ต้องเปิดเผยชื่อแหละเพราะท่านไปตรวจร้านนี้
ร้านไข่มุกซีฟู้ดสองตามที่มีการร้องเรียนมานะครับ

หลังจากมีผู้โพสต์ออกมาบอกว่า
สั่งกัญเชียงปูแต่ได้ปูนึ่งหั่นท่อนหกชิ้น
ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทแพงเกินเหตุ
ด้านของนางสมลักษณ์ทองปุ๋ยเจ้าของร้านยอมรับนะคะว่า
ราคาอาหารบางเมนูจะแพงจริง
แต่เป็นเพราะราคาต้นทุนมันสูงเหลือเกิน

แต่ก็จะย้ำให้ลูกค้าตรวจสอบราคาอาหารก่อนสั่ง
พร้อมมั่นใจว่าทำทุกอย่างถูกต้องแล้ว

ไม่เกินหรอกเพราะว่าให้ไปตรวจสอบในตลาดดูได้
ของเทศกาลกับวันธรรมดาเนี่ยมันจะแตกต่างกันเยอะเลยนะ

กลายเป็นแปดร้อยห้าสิบอะไรทำนองเนี้ย

เวลาเทศกาลเราก็จะขอขึ้นเป็นบางตัว

อย่างกัญเชียงเนี่ยแพงเราก็จะขึ้นแต่แค่กัญเชียง

แล้วก็เวลาเราให้เมนูลูกค้าเนี่ย
เราก็จะให้เขาดูตามป้ายอะไรเนี่ย
ตรวจสอบราคาอาหารก่อนสั่งอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะเราก็ทำตามถูกต้องหมดทุกอย่าง
กับการที่ว่าราคาก็มีอะไรอย่างนี้

เราก็บอกกับลูกค้าว่าตัวไหนแพงตัวไหนถูกเราก็จะบอกก่อน

ขณะที่ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
บอกว่าหลังจากนี้จะมอบหมายให้ทางอำเภอ

พร้อมฝากถึงนักท่องเที่ยวให้ตรวจดูราคาอาหารก่อนสั่ง
และหากเพราะว่าร้านใดมีอาหารที่สั่งไม่ตรงตามเมนู
หรือมาเสิร์ฟผิดเมนูอะไรอย่างนี้เสิร์ฟผิดความต้องการ
ก็ขอให้นักท่องเที่ยวร้องเรียนทางร้านเลย
แต่ถ้าถึงที่สุดแล้วร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมได้
ยอมรับในการร้องเรียนต่างนี่นะครับ
ส่วนการตรวจสอบนั้นครั้งนี้พบว่าลูกค้าไม่ติดใจเอาความ
แต่ก็ได้กำชับให้ทางร้านติดป้ายราคาให้ชัดเจน
พร้อมทั้งให้มีภาพประกอบที่ถูกต้อง
จะได้เข้าใจตรงกันตรงตามชื่อเมนู
ส่วนเรื่องการขออนุญาตต่างก็จะให้ทางเทศบาลเข้ามาดูแล
หากพบว่าไม่ถูกต้องจะไม่อนุญาตให้ค้าขายได้ต่อไปนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการเด็ดขาดนะ

เขาโพสต์ในโลกโซเชียลกับที่แม่ค้าออกมาให้ข้อมูล
มันก็ไม่ตรงกันไงเพราะลูกค้าบอกว่าได้หกชิ้น

ใช่แต่ว่าแม่ค้าบอกว่าจริงแล้วให้มาตั้งแปดชิ้น

ทีนี้พอลูกค้าบอกว่าเห็นแม่ค้าออกมาพูดอย่างนี้พอแล้ว

เมื่อเขาพูดกับเรามาแบบนี้ก็จบกันไป
แต่ลูกค้าเขาบอกเขาไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะครับ

เรื่องเงินจ่ายได้นะครับแต่อยากให้ตรงตามเมนู